คุณผู้ชมคะการเมืองเวลาเราพูดบางคนบอกอุ้ยการเมืองไม่อยากดูเลย
เพราะว่าทำไมมันมีแต่เรื่องเครียดนะอูไม่ได้แข่งขันกัน
วันนี้เขาบอกตลาดสดการเมืองจะพาคุณผู้ชมไปดู ยุคนี้พศนี้
เราจะเห็นคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะสาวๆสวยๆมีความรู้ความสามารถ
และพกความสวยมาลงสนามกันด้วยวันนี้ตลาดสดการเมืองค่ะ
พาคุณผู้ชมไปสัมผัสดอกไม้งามเหล่านี้กันดีกว่า
ทุกคนมีข่าวดีมาบอกการเมืองวันนี้ไม่ได้มีแต่ผู้หญิงสูงวัยกับชายชราเท่านั้น
พอสอใหม่เด็กรุ่นใหม่ก็มาสนใจการเมืองกันแล้วนะคะ

น้องกรานสุดารัฐพิทักษ์พรพันลบ
ลูกสาวแสนรักแสนหวงของเฮียกุยชูวิทย์
สอุบลราชธานีพักเพื่อไทย

ขอกระโดดลงสนามเองเลย
ก็เลยต้องไปทั้งงานราชงานหลวงงานบุญงานกุศล

ทั้งอาหารยันฟ้อนรำทำเพลง
งานดีแบบนี้ไม่มีบ่อยนะพี่

เป็นเบอร์ต้นของมวลชนคนสามนิ้ว
ที่บูสู้แหลกลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็ว
ถึงจะมีกำไรอีเอ็มติดข้อเท้า
แต่เจ้าตัวก็บ่อยั่นไม่หวั่นแม้วันตำรวจมามาก
ยังขยันเดินหน้าหาเสียงในฐานะผู้สมัครสสหน้าใหม่

พี่ตำรวจจ๋าหนูเข้าสภาแล้วเจอกันนะจ๊ะ

ส่วนสาวน้อยนางนี้น้องเดียสุชาดา
ลูกสาวคนสวยของป้าป๋าสำลิดแทนทรัพย์
สสชัยภูมิค่ายภูมิใจไทย
เห็นหน้าติ๋มไม่ยิ้มนะคะ
ทั้งสวยโสดเป็นสายโหดที่แท้ถูก
สกิลยิงปืนจัดว่าเด็ด ปังปังปัง
แถมลีลาเผ็ดยังมีอีกเพียบ
คนแห่กดไลค์กดแชร์กันบานตะไทย

พวกเจ้าชูแม่จะยิงให้เกลี้ยงเลย
ปิดท้ายกันด้วยสาวใต้ตาคมที่ชีวิตไม่ติรู้
ติดแต่ชาบูกับหมูกระทะนะ หยอกหยอกหยอกหยอก
น้องบีทปุณสิริบุญยเกียรติ
ลูกสาวสุดรักสุดห่วงของชินวรบุญเกียรติ
ที่มีดีกีวิศวกรติดตัวมาด้วย
เที่ยวนี้น้องหนูขออาสาทำให้คนนครศรีธรรมราช
เป็นฮับของภาคใต้ด้านนวัตกรรม แม้แม้แม้ทั้งสวยทั้งเก่งเกินไปมุ้ย ไงคะคุณแต่ละคนไม่
ธรรมดาจริงๆ ใช่ครับก็เป็นความงดงามในแวดวงการเมืองนะครับ ส่วนผลงานจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับ ค่ะ